ชาวบ้านที่กำแพงเพชรหน่อยนะฮะ ชาวบ้านบอกมีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงกันสนั่นเมืองเลยนะฮะ ค่ะ
คืออยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับตัวมาดำเนินคดีเหลือเกิน
โอ้
นี่ ฮะ เกือบตีสี่ฮะ คืนยี่สิบเอ็ดตุลาคม นี่ยิงกันเนี่ยคือถ้า ตามกล้องวงจรปิด อื ม ค่ะ
แล้วก็บันทึกภาพตรงนี้เอาไว้ได้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเนี่ยฮะพวกนี้ขี่รถวนไปวนมาอยู่สามรอบ
ก่อเหตุอยู่สิบนาทีนะฮะเสียงปืนทั้งหมดเนี่ยเป็นระยะเนี่ยรวมแล้วสิบห้านัดนะฮะ
ดูกันเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ให้ดูสิบนาทีไม่ไหวจริงๆ เนี่ยแต่ว่ายิงเนี่ยสิบห้านัดได้ท่านผู้ชม ค่ะ
นี่คือถนนเส้นตัดใหม่นะครับแยกอนุบาลกำแพงเพชรสารเจ้าเจ้าพ่อกวนอู
ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ คือไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนะฮะจะเห็นภาพแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เพจกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่โพสต์คลิปนี้เอาไว้
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเมืองคนแกร่งวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมตีสาม
โจเมืองกำแพงเพชรสุดซ่าไล่ยิงกันสนั่นเมือง
ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองประชาชนหวาดกลัว
อนผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบเร่งปราบรามให้หมด วันก่อเหตุซ้ำ
นี่ตะโกนเรียกกันบอกให้ออกมาออกมาเนี่ยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนของสพเมืองกำแพงเพชร ได้รับแจ้งเหตุแล้ว
นี่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
ไปเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สองปลอก
ตกอยู่ที่ถนนแถวนี้นี่ฮะ
ห่างจากจุดในกล้องวงจรปิดที่ไล่ยิงกันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน ไม่รู้ว่าใช่ชุดเดียวกันหรือเปล่านะ
เจ้าของภาพกล้องวงจรปิดนะครับคุณสมพงศ์บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้น คืน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่วนไปวนมา แล้วก็มีเสียงปืนตามมา
ก็ลุกมาเปิดกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านดูแล้วก็เห็นเหตุการณ์อย่างนี้แหละฮะ
เหมือนที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับคุณสมพงศ์บอกตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
กลัวจะโดนลูกหลงนะอยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
แล้วก็ถนนสายนี้เนี่ยมีวัยรุ่นมารวมกลุ่มกันเป็นประจำ อยากให้สายตรวจเนี่ยมาดูให้บ่อยหน่อย
ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ วิ่งมาฝั่งนู้นนะสามคัน แล้วก็มาคุยกันเสียงเอะอะโวยวายนะครับ
เราก็ตื่นขึ้นมาดูกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ได้เห็นมีการทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็คุยกันเสียงดัง แล้วก็ยิงกันนะครับ
ยิงกันฝั่งนู้นขับยิงกันไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็วนขับมายิงกันอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ
วนไปวนมาหลายรอบแล้วก็ยิงกันหลายนัดนะครับก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ประชาชนอย่างพวกเรานะครับก็ หวาดกลัวนะครับ
หวาดกลัวระแวงเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาวุธปืนหรืออาวุธต่างๆเนี่ยผมว่าหาซื้อกันง่ายนะครับ
เหมือนที่พี่เขาบอกอะ ก็ไอ้พวกนี้ก็มีมาไล่ยิงกันเนี่ยฮะ แล้วกระสุนยิงยิงกันก็สิบห้านัดอะ ตั้งข้อสังเกตเรื่องของอาวุธปืน ค่ะ อืม
สุนก็หาง่าย ทางตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรบอกว่าจากหลักฐานที่เห็นในกล้องวงจรปิดก็ถือว่าเป็นเหตุที่อุกอาจนะครับ
เดี๋ยวจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มพวกนี้จะขี่รถหลบหนีไปเพิ่มเติม จะได้เร่งจับกลุ่มตัวดำเนินคดี ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างความเดือดร้อนรำคาญคือมันอันตรายด้วยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นหรือว่าคนที่อยู่บนท้องถนนนะคะ